อีกหนึ่งเรื่องขอเตือนหนักเลยนะคะ
คนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าหรือบนฟุตปาดเนี่ย

ล่าสุดนะคะมีเหตุการณ์ที่คนขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตปาด
ไปชนกับพนักงานส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่
คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้ชัดเจนเลย
พนักงานเอกชนที่เป็นคนขับรถของบริษัทเนี่ยเห็นไหม

พนักงานคนนี้เนี่ยชื่อว่านายธนโชธกลมเกลี้ยงอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
เขามาซื้อราดหน้าแล้วก็เดินออกจากร้านราดหน้าไป

คุณผู้ชมแล้วมาเร็วด้วยชนเข้าไปอย่างจังเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ปากซอยเอกชัยห้าสิบห้านะคะ
ซึ่งคนขี่รถคันนี้ก็พยายามเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บด้วยนั่นแหละ
เนี่ยก็พอลุกขึ้นมาได้ก็เข้าไปดูว่าผู้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็มีพลเมืองดีนำตัวนายธนโชธส่งโรงพยาบาล
คนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายนัทชาแจ้งสว่าง

แต่ก็ดีอะค่ะไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
นางสาวอรการแซ่บิ้มเป็นเจ้าของร้านราดหน้าก็เล่าให้ฟังบอกว่า
นายธนโชธเนี่ยมาซื้อราดหน้าและกำลังจะกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
แต่เธอเห็นแล้วว่ามีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงวิ่งมาบนทางเท้าแล้ววิ่งมาอย่างเร็ว
มันเป็นจังหวะที่เตือนไม่ทันเรียกไม่ทันช่วยไม่ทันนะคะ

เมืองต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานบางขุนเทียน
จะต้องนัดทั้งคู่นะคะมาเจรจาแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ขับขี่
ก็ต้องรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลซะก่อนค่ะ